พี่กีฟโคคูณเจ้าของประโยคเด็ด

สวัสดีพี่กิฟต์ด้วยนะคะ เขาเปิดร้านเหรอ?

ชอบโพสต์ดราม่าบ่อยทำไมชีวิตมันเศร้าขนาดนี้
ไปหาคำตอบกันนะคะติดตามจากสกูลพิเศษได้เลยค่ะ
เช็ดให้มันสะอาดสะอาด
เดี๋ยวเฮียแกมาเดี๋ยวเฮียแกว่าเอาโอ้โห
โอ้ โอ้โหอะไรเนี่ย ทำงาน นี่เช็ดเช็ดเช็ด อุ้ยเฮียสวัสดีค่ะเฮียสวัสดีค่ะ

นี่มันดูมันโลกมากเกินไปแล้วเน้นๆหน่อยเน้นๆหน่อยเน้น
เน้นหน่อย เน้นเน้นหน่อย เออ ใช่มันมันต้องทั่วไปเลยไม่ใช่เฉพาะตรง อ๋อ เน้นๆเอาเอาตรงนี้ใช่ไหมคะตรงนี้ใช่ไหม มันต้อง
นี้ ร้านอาหารเนี่ยนะ คือมันต้องเช็ดให้สะอาด อ๋อ โอเค

เป็นเจ้าของร้านทำไมวะ เออแล้วมาให้เราเช็ดปะโถเอ้ยบ้าหรือเปล่า เน่เป็นยังไงหลงกลเราเดี๋ยวก่อนนะพี่เอ้ยหน้า
คุ้นๆนะเนี่ยคุณผู้ชม พี่กิฟโคคูณ
เพราะว่าวันนี้มาดูร้านอาหารของเขา
ร้านอาหารเนี่ยจริงๆเป็นของลูกสาว
อาหารนี่จะพูดให้ฟังแล้วมันมีหลายอย่างมาก
คือมันยกเว้นแต่หมูไม่มีหมู ไม่มีหมูนะ
มันมีจะเป็นที่นี่ขึ้นชื่อมาคือ signature ของร้านเนี่ยคือ อืม
ผัดไทย เป็นผัดไทยนี่ ประตูผีดังไหมผัดไทย อืม

มันเก่าแก่มากนะ ของพี่นี่คู่แข่งของประตู ผี เก่าแก่มากนะ โอ้ โห

นี่ไงเห็นไหมโอ้ยนี่ ทำไมเด็กเสิร์ฟร้านพี่ทำไมหน้าตาดีอย่างเงี้ย
หล่อไหมพี่คัดคัดคนหล่อๆมาเด็กเสิร์ฟ

สวัสดีครับพี่กิฟต์ ครับ สวัสดีครับ พี่นุ้ย เชิญยิ้ม สวัสดีค่ะ น่ะ อ๋อ
หนูก็ว่าอยู่ สวัสดีค่ะพี่ นุ้ ย สวัสดี ครับ สวัสดีครับ
จะชอบมาทานอาหารที่นี่อร่อย อร่อย
ไม่ได้มาแค่ครั้งเดียวนะมากี่ครั้งแล้วบอกเขาไป
อะไรวะ สอง เอากี่ครั้งแล้วเอา เอา

ด้วยความสนิทกันไงเ ราบอกพี่ยังไงต้องเก็บตังค์นะของซื้อของขาย ค่ะ

เปอร์เซ็นต์ ก็กันเองเขาก็ ให้ เขาก็ ให้นะโอ้โห แค่ ไม่สู้ไม่ยากแค่นั้นเอง

ให้กลับไปเลยทั้งครอบครัวไม่ต้องมาอีกแล้ว
เห็นพี่นุ้ยกับพี่กิฟต์เนี่ยสนิทกันมากเลย
ไปไหนมาไหนด้วยกันบ่อยโดยเฉพาะการทำบุญ

ก็แหมเราก็มาทางนี้เราก็ต้องบอกว่า
บางทีเราอยู่วงการบันเทิงอย่างนี้เงินมันได้มาง่ายนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่สนับสนุนเราเนี่ย
ให้โด่งดังมีชื่อเสียงมาก็คือท่านผู้ชมคนดู

ฉะนั้นแล้วเขามีความทุกข์ความลำบากอะไรเราก็จะไปช่วยเหลือกัน
และอีกอย่างหนึ่งที่สนิทกับพี่กิฟต์เนี่ยก็คือเขาเป็นพี่ชายที่น่ารักค่ะ

แต่อย่างนุ๊ยเนี่ยจะอยู่ด้วยกันมาต้องกับนุ๊ย
ก็จะเห็นนุ๊ยต้องเป็นเด็กเหมือนกัน
แบบว่าโพสต์ตัดตัดพ้อโพสต์ด ราม่า เยอะ ๆอ้าว อ๋อ แต่ แต่ พี่ไม่อยากให้เขาทำแบบนี้นะ ที่เป็นลงปมอะไรพวกเนี้ย แต่บางคนไม่รู้นึกว่าเขาเป็นอะไรคิดมากหรือเปล่านู่นนี่นั่นอะไรหรือเปล่า แต่บอกว่าผมไม่อยากให้พี่ไปลงแบบนั้น อยากให้ลงแบบพี่ไม่ ได้ปมนะอืมเพื่อเขาอยาก อ๋อ อ๋อ อ๋อ
บางคนให้แบ่งปันกัน อย่าดูถูกกันอย่าตีราคาค่าคนต่ำ อืม
แล้วพี่จะลงคอมเมนต์ผมไม่ได้ปลงนะครับไม่ต้องมาบอกว่าให้ผมสู้ๆนะครับ ผมสู้อยู่แล้วไม่สู้คงอยู่ มาไม่ได้ถึงป่านนี้อยากให้ข้อคิดทุกคนว่าเฮ้ยพวกเรา เออเออ
ที่เอาไปได้สองอย่างคือบุญกับบาป ติดตัวเราไป ค่ะ

อีกสองอย่างทิ้งไว้บนโลกใบนี้คนพูดถึงความดีความชั่ว อยู่ให้คนรักจากคนคิดถึงตายให้โลกจำ แค่ อืม ค่ะ
พอแล้วอย่าให้กันมาด่าตามหลัง เจริญพรโยม สาธุค่ะหลวงพี่ พี่กิ๊ฟขาฝากร้านนิดนึงค่ะ อ๋อร้านนี้

ร้านอาหารแซ่บริมบ่อฮาลาล เป็นร้านอิสลามซอยมิทีน ราชพัฒนา สิบสี่ พิมพ์คำว่าแซ่บ ค่ะ จ้ะ ครับ
ขึ้นเลยปักหมุดหาง่ายมากครับ อันนี้ก็ อ่า เอาล่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวขวัญลาไปด้วยนะคะบรรยากาศที่แบบว่าสบาย
แล้วก็ขอขอบคุณนะครับพี่นุ้ยแล้วก็พี่กีฟด้วยค่ะขอบคุณค่ะ